เกือบเกิดเหตุสลดใจฮะเหตุการณ์นี้คือ
รถกระบะแกสวนเลนลงมาจากสะพานพระรามสี่
รถต้องขึ้นไปแต่กระบะมันสวนเลนลงมา
เกือบจะเกิดอุบัติเหตุชนกันครับ ค่ะ

ไปกลับรถมาครับ ไปกลับรถมาย้อนลงไม่ได้ครับ
ไปกลับรถมาพี่ไปกลับรถมาอันนี้มันทาง

มันทางขึ้นนะครับ ไปกลับรถมาให้ถูกต้องนะครับ
สะพานพระรามสี่นนทบุรี
อันนี้ขึ้นมาคือผ่านปากเกร็ดมา
แต่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้พูดไม่ได้พูดเฉยด้วยนะ
ไม่ใช่พูดแล้วนี่กล้องหน้ารถบันทึกภาพได้
แกเป็นกู้ภัยและไอ้ช่วงท่อนหลังเนี่ย
เวลาพูดเนี่ยผ่านเครื่องขยายเสียง

ให้เห็นพฤติกรรมอันน่าละอายมักง่าย

ไอ้ ถนนอีก ฝั่งมันก็มีมีเกาะกลางมี barrier คั่น มายังไง ใช่

อันนี้คือทางที่เขาห้ามแบบเลี้ยวปาดเข้ามา

ไม่เข้าใจแสดงว่าเขาขึ้นมาตั้งแต่ทางลง

แต่เขากลับรถมาเพื่อมาลงฝั่งนี้ลงไปไอ้ตรงโรงหนังที่ผมบอกอะ
เรื่องของเรื่องโซนนี้ทั้งโซนเนี่ย
ถนนเส้นนี้เขากำลังสร้างรถไฟฟ้า
แล้วบางพื้นที่อาจจะมีการปิดจุดกลับลงกลับรถ
แล้วบังคับให้ตรงไปแล้วไปกลับรถมา
แล้วก็เข้าตามทางปกติ แล้วก็วิ่งเลน นึงแต่ไอ้คันเนี้ย บางคนกลัวเสียเวลาไง
มันกลัวเสียเวลา มันขี้เกียจไปกลับรถไกลดังนั้นเนี่ยก็ขับมาทางนี้แล้วก็ตั้งใจจะลดอาจจะวกกลับมาทางนี้เลย คือนอกจากกระบะคันดังกล่าวขวามือค่ะ อืม
มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งก็ทำพฤติกรรมเดียวกัน

ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกประมาณสักสี่กิโลมันไกลไง
ก็เลยจะเกิดเหตุมักง่ายแบบนี้

แต่พอพี่เขาใช้เครื่องขยายเสียงอ้าว
เฮ้ยไม่ใช่ชาวบ้านชาวเมืองธรรมดา
พี่เขาเป็นกู้ภัยพี่พิชยุทธ์ดีสม
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแกเป็นอาสาสมัครศูนย์ชาลีกรุงเทพ
บอกเหตุการณ์นี้เกิด ยี่สิบห้า พฤศจิกายนประมาณตีสาม
อย่างที่อธิบายไปมาจากห้าแยกปากเกร็ด

แต่รถกระบะคันดังกล่าวมักง่ายครับ
และจะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ทำตามเช่นเดียวกัน
เกือบจะเกิดเหตุสลดใจเกือบจะเกิดอุบัติเหตุ
จากความมักง่ายครั้งนี้ฮะ

และที่สำคัญคืออะไรนะกลัวเสียเวลาตายไม่กลัว ตายไม่กลัว
คือถ้าพี่ชนแล้วพี่ตายไม่มีใครว่า

เดี๋ยวถ้าพี่ชนแล้วคนฝั่งที่เขามาถูกตายล่ะ